มาในช่วงตลอดตลาดวันนี้ค่ะคุณผู้ชมไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันนะคะ
ดูสิว่าวันนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนลงหรือเปล่า

เนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมจ้ะ
สะโพกไก่ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟองนะคะ
ไปต่อกันกับราคาของผักซึ่งมีความผันผวนนะคะ
กาดขาวลดลงจากเมื่อวานนะอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาท

ผักชีไทยกิโลกรัมละสามสิบและ
พริกจินดาแดงอยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบบาทนะคะ
ก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยคุณผู้ชม
แต่ว่าวันพรุ่งนี้เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันต่อว่าราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนกันอีกหรือเปล่า
ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้